หนุ่มน้อยใจภรรยาค่ะตัดสินใจไปซดยาน้ำยาล้างห้องน้ำอะ
คุณหมดขวดเลยนะคะหลังจากนั้นพี่สาวไปเจอเคราะห์ดีมากเนี่ยค่ะ
สภาพเนี่ยคือนอนลงแบบนี้นะพี่สาวไปเจอรีบเรียกกู้ภัยให้มาช่วย
พาไปส่งโรงพยาบาลล้างท้องตอนนี้อาการล่าสุดคือปลอดภัยแล้วนะคะ
ผู้ชายคนนี้ก็คือนายอดีศักดิ์กัณหาเขียวอายุสามสิบหกปี
พื้นเพเดิมเนี่ยเป็นชาวจังหวัดชายภูมิตอนนั้นเนี่ยตอนไปถึงเนี่ยนะคะ
ตอนกู้ภัยไปถึงเนี่ยโอ้โหสภาพตอนนั้นอาการอ่อนเพลีย
นอนอยู่ที่พื้นห้องน้ำแบบนี้ค่ะตรงนี้เป็นห้องเช่านะ
ห้องเช่าข้างปั๊มน้ำมันตำบลบึงอำเภอศรีราชา
ผู้ชายคนนี้ที่ชื่อว่านายอดีศักดิ์เนี่ยซดน้ำยาล้างห้องน้ำเข้าไปหนึ่งขวดเต็มๆค่ะ
เจ้าหน้าที่พอไปถึงรีบทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้น
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลแหลมชะบังให้หมอล้างท้องให้เป็นการด่วน
ทีนี้เราไปสอบถามพี่สาวของนายอดีศักดิ์คนประสบเหตุบอกว่า
ช่วงสายเนี่ยตนมาหาน้องชายที่บ้านแต่พอมาถึงก็ไม่เห็นน้องชาย
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำคือเดินตามหาทั่วบ้านเลยค่ะ
แล้วที่สุดแล้วมาเจอน้องชายนอนอยู่ที่บริเวณห้องครัว
ข้างกายน้องชายพบขวดน้ำยาล้างห้องน้ำวางอยู่
ก็เลยเอาล่ะรู้แล้วว่าน้องชายน่าจะกินไอ้นี่เข้าไป
รีบโทรแจ้งกู้ภัยให้การช่วยเหลือนะคะ
ส่วนสาเหตุพี่สาวของนายอดีศักดิ์บอกว่า
น้องชายทำแบบนี้น่าจะมาจากเพราะความเครียดเรื่องเมีย
เรื่องภรรยา น่าจะเป็นเพราะว่าน้องชายเนี่ย
ประชดรักเพราะภรรยาที่เพิ่งคบกันไม่นานนะคะ
จู่เดินทางกลับบ้านเกิดไปนานสองสัปดาห์แล้ว
หายไปเลยสองสัปดาห์ไม่ติดต่อมาแม้แต่ครั้งเดียวเลยนะคะ
นี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้นายอดีศักดิ์คิดสั้น
ถึงขั้นว่าจะฆ่าตัวตายแต่สุดท้ายรอดนะคะ ก็คิดมากจ้ะ
นี่แหละค่ะพี่สาวบอกว่า
สาเหตุน่าจะมาจากเรื่องนี้เรื่องเดียวแหละ
เรื่องอื่นเนี่ยถามน้องแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ
ที่สำคัญน้องก็ไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน
ปกติเนี่ยจะไปทำงานทุกวันค่ะ
ตอนนี้พี่สาวเชื่อแบบนี้ว่าสาเหตุเดียวเรื่องนี้แหละค่ะ
ดื่มน้ำยาล้างห้องน้ำประชดรักหวังฆ่าตัวตาย
แต่เอาล่ะรอดนะคะปลอดภัยแล้วนะคะสำหรับอาการของนายอดีศักดิ์ค่ะ